ข่าวแรกเราขอเมาส์มอยหน่อยละกันนะคะไม่เมาเรื่องนี้ไม่ได้เลยจริงๆนะคะ
ข่าวมั่วว่าเออนะคะเลิกหรือว่ายังคบกับไฮโซ
ยังเป็นสถานะที่คลุมเคลือมากสำหรับคู่นี้
กว่าจะได้ฟังจากปากของคุณอ้ำพัชราภาก็รอกันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะเพจเมาส์แซ่บค่ะ
อักษรย่อออกมาเดี๋ยวจะให้ทายให้เดากันตามกันไปเลย
นี่คือ มีอักษรย่อออ่าง พอพาน ปอปานลอลิงและกอไก่

ก็ปล่อยมายั่วน้ำลายเล่นกันนะคะคุณ

อ่างก็อ้ำใช่ไหมพอพันก็พกไงปลอปุ๊กลุกกอไก่ก็กึ้งไง โอ้ยขนาดนั้นค่ะ ใช่หรอ

พอดีนะแต่ตอนนี้ค่ะแม้จะยังไม่มีคำตอบยืนยันว่าตัวละครเป็นใคร
แล้วก็มีความผัวพันกันแบบไหนนะคะแต่จู่ก็พบว่านางเอกสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะ
นั่นแหละค่ะเรื่องราวตอนนี้มันเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
จนแฟนค่ะชักจะโยงประเด็นกันไปมานะคะ
เอ๊ะหรือว่าสงสัยว่ามีความรักซ้อน

จริงคือปุ๊กลุ๊กกับอ้ำเนี่ยเขาสนิทกันมากนะ
ใช่ไปทริปเที่ยวด้วยกันบ่อยอะไรอย่างนี้

ทำไมถึงจับโยงอะไรได้ขนาดนี้
เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่รู้ว่าเป็นพล็อตละครเรื่องใหม่หรือเปล่าทำไมมันยิ่งใหญ่อลังการกันขนาดนี้แต่ว่ารู้แน่นอน สิบสาม เมษายน

เชื่อว่านักข่าวจะต้องไปรุมถามแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้
เพราะว่าพี่อ้ำกับไฮโซโพกเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวว่าคบกันจริงจัง

แล้ววันก่อนยังแบบส่งทุเรียนให้กันอยู่เลย
อะไร มีความแบบอ๋อเหม็นทุเรียนแบบนี้เหรอนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ไอจีของคุณอ้ำก็ปกติธรรมดา

ซุปตาเบอร์หนึ่งอ้ำพัชราภานะคะ